ไปติดตามเรื่องราวของศึกมวยไทยลีกนะครับซึ่งเป็นสังเวียนที่คัดสรรเอานักชกรุ่นใหญ่จาก สี่สิบ คนทั่วประเทศครับ
มาร่วมกันชิงชัยชิงเงินรางวัลรวมกว่าสี่ล้านบาทนะครับแต่ว่ากว่าจะคัดสรรมาได้
โตโยต้ามวยไทยลีกมวยไทยอาชีพรูปแบบลีกครั้งแรกของประเทศ
ชี้วัดจากผู้ที่สมัครเข้าร่วมนี่จากทั่วประเทศกว่า สองร้อย คน
เราจะคัดให้เหลือสี่สิบคน
ตามกฎที่ว่าต้องมีสัญชาติไทย
หรือว่านักชกต่างชาติเราก็เปิดกว้างแต่ต้องสังกัดค่ายมวยนะครับ
มาเฉพาะระดับยอดฝีมือหัวกะทิทั้งนั้นเลย
จากเกณฑ์การวัดเนี่ยดูจากสถิติว่าผ่านสังเวียนเลือดผ่านร้อนผ่านหนาวมาโชคโชนขนาดไหนนะครับ
แล้วก็สังกัดอยู่ในค่ายใหญ่น้ำเลี้ยงดีสายป่านยาวหรือเปล่า
จากสี่รุ่นรุ่นละสิบสองคนแล้วก็มาจับสลาก
ดวนกันไปเมื่อสิบแปดสิงหาที่ลุมพินี
ผู้ชนะก็เข้ารอบชิงแชมป์ประเทศไทย
ส่วนคนแพ้ม้วนเสือกลับบ้านตามระเบียบครับ

รุ่นหกสิบเจ็ดมีคนที่ผ่านเข้ารอบก็
พยักเพชรปีใหม่พลอยแดงสายฟ้าแลบวุฒิน้อยมงคลเพชร
ไปรวมกับอีกสี่ตัวยืนที่คณะกรรมการเรียกเข้ามาก่อนหน้านี้
มีเดอะสตาร์เก่งสยามพงศักดิ์เล็กพยักษ์เล็กที่มาเสียบแทนเพชรอุทัยครับ
รุ่นเจ็ดสิบมีสิริศักดิ์ศิลาเล็กสายฟ้าเด่นเก้าแสนพญาเสือแบทมาร์จากตุรกี
ส่วนสี่ตัวยืนมีพลังหนุ่มผาขาวนำขบวนยอดกึกกล้อง
รุ่น เจ็ดสิบสองจุดห้า พยัคฆ์ดำมุสตาฟาปานเพชรพงศักดิ์เล็กไตรรัตน์อนันตศักดิ์
ตัวยืนมีเพชรมณีแสงอุทัยมหาศาลแล้วก็ดีเซลเล็ก
รุ่น เจ็ดสิบเจ็ด ประกอบด้วยคมเพชรฆาตนำโชคแดนนี่แอดเวิร์ดเพชรดำสมิงดำนิโคลัสคาร์เตอร์
ตัวยืนมีเอเดรียนกงจักรน่ารักอสนิทพันธ์และปริญญาป่าศักดิ์มวยไทย
ร่วมกันเปิดประวัติศาสตร์ครั้งแรกด้วยกัน
ประเดิมนัดแรกศุกร์นี้แล้วนะครับ
เจ็ด ตุลาไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดจากเวทีมวยลุมพินี
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ